ของผู้ที่ติดเชื้อโควิดที่เพิ่มมากขึ้นไม่ลดลงเลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตที่ทำนิวไฮกันมาโดยตลอดทั้งทั้งที่มีการล็อกดาวน์
ก็ทำให้นายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้ได้มีการเรียกประชุมนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัด สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม
เพื่อที่จะมาพูดคุยหารือถึงแนวทางในการรับมือกับการแพร่ระบาดนะคะ
เป็นการประชุมผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสนะคะผ่านระบบซูมนะคะ
จากบ้านพักนะคะคุยเรื่องของการรับมือการแพร่ระบาด
แล้วก็การให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยการตั้งโรงพยาบาลสนามต่าง
รวมถึงการสื่อสารทำความเข้าใจกับประชาชนนะคะ
คือผู้สื่อข่าวเราเนี่ยบอกว่านายกวันนี้เนี่ยนะคะเน้นย้ำเรื่องการสื่อสาร
ทำความเข้าใจกับประชาชนมากมากเลยนะคะโดยถ้าถ้าดูจากเมื่อวานนี้เนี่ย
นายกเองก็ขอความร่วมมือจากทุกหน่วยงานโดยเฉพาะทีมโฆษกระทรวง
ให้ช่วยกันสื่อสารทำความเข้าใจโดยเฉพาะมาตรการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า
ให้กับประชาชนนะคะขณะที่นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการ
กระทรวงสาธารณสุขและรองปลัดกรุงเทพมหานครวันนี้นะคะ
ก็ลงพื้นที่เยี่ยมศูนย์พักคอยวัดราชนิยมธรรมหรือว่าวัดหนองผักชีนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์พักคอยทั้ง ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร
โดยบอกว่าในพื้นที่กรุงเทพพบผู้ติดเชื้อรายวันมาก
จึงให้สำนักงานเขตเปิดศูนย์พักคอยอย่างน้อยเขตละหนึ่งศูนย์
ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ล่าสุดเนี่ยเรียบร้อยไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด เขตก็
ตอนนี้ก็เปิดรับผู้ป่วยไปแล้วนะคะซึ่งช่วยให้ผู้ป่วยที่ยังตกค้างในชุมชน
ได้มีที่ในการแยกกักตัวลดปัญหาการแพร่ระบาดในครอบครัวนะคะ
แล้วก็เข้าสู่ระบบการดูแลเบื้องต้นโดยทีมแพทย์ได้
ซึ่งนายสาธิตก็ระบุด้วยว่าต้องยอมรับว่าในตอนนี้นั้น
โรงพยาบาลไม่สามารถรับผู้ป่วยเพิ่มได้แล้วค่ะ